ถึงแม้ว่าปีนี้ปริมาณฝนเฉลี่ยจะสูงเกินกว่ามาตรฐานเอาไว้ร้อยละสิบ
แล้วก็คาดว่าตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นด้วย
เพราะว่าตอนนี้มวลน้ำยังน้อยอยู่แล้วก็ไม่มีพายุที่จะก่อให้เกิดฝนตกเพิ่มมากขึ้นด้วย

ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมพื้นที่น้ำท่วมเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้า
โดยสีแดงแสดงพื้นที่น้ำท่วมในปีนี้ ส่วนสีน้ำเงินเป็นพื้นที่น้ำท่วมปี สองพันห้า
ช่วยยืนยันสถานการณ์น้ำที่ลดความรุนแรงลง เนื่องจากปริมาณฝนตั้งต้นที่แตกต่างกัน
น้ำที่จะท่วมหรือไม่ท่วมเนี่ยหลักก็จะมาจากน้ำฝน
ในปี ห้าสี่ นะครับเรามีพายุเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือน มิถุนายนนะครับ
เราก็เริ่มมีมีมีพายุมีมี ความกดอากาศต่ำผ่านเข้ามาในประเทศไทย
ปีนั้นเรามีทั้งหมดรวมกันก็สี่ลูกอย่างที่เราทราบกัน
เพราะฉะนั้นปริมาณฝนรวมในปีนั้นเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี
ก็ ได้ฝนบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับเราเราคาดการณ์ว่าอยากจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ปริมาณฝนที่มากกว่าทุกปีทำให้เกิดน้ำหลากตามทุ่ง
การบริหารจัดการยากลำบาก ไม่ว่าพื้นที่อยู่ในหรือนอกคันกั้นน้ำ
ไม่สามารถป้องกันการไหลบ่าของน้ำที่ท่วมล้นตลิ่งและคันกั้นน้ำได้เลย
ปีนั้นเนี่ย คันกั้นน้ำมันกั้นไม่ไหวเพราะน้ำมันเยอะมาก
มันก็ล้นจากคันเข้าไปในตัวทุ่งเลย
มันทำให้เกิดน้ำท่วมทุ่งทุกทุ่งเลยในประเทศไทยนะตอน
ในตุ้มลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยนะครับในภาคกลางเนี่ยประมาณ สิบหก ล้านกว่าไร่เกือบเกือบ สิบเจ็ด ล้านไร่
นะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยถ้ามันท่วมเฉพาะในบริเวณที่ที่นอกคันเท่านั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่มากนะครับ
แต่เทียบเทียบกันกับในปีนี้นะครับปี ห้าสี่ จนถึงต้นเดือนตุลาคมปีนี้
ในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเรามีน้ำท่วมอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านไร่
เทียบกับ สิบเจ็ด ล้านนะครับ ต่างกว่ากัน สิบ กว่าเท่า
ปีนี้ลำน้ำเจ้าพระยายังไม่เกิดภาวะล้นตลิ่ง
ยกเว้นเมืองใหญ่ที่มีพื้นที่รุ่มต่ำติดแม่น้ำ
ส่วนพายุที่คาดว่าจะเข้าไทยช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน
เริ่มสลายตัวกลายเป็นร่องความกดอากาศต่ำ
ส่งผลให้ปริมาณความรุนแรงและการกระจายตัวของฝนลดลง
ฝนพวกนี้เนี่ยจะตกเป็นจุดๆไม่ใช่ครอบคลุมเป็นพื้นที่ทั้งประเทศ
ครึ่งประเทศอย่างนั้นไม่เหมือนกับฝนจากพายุ
เพราะพายุลูกหนึ่งเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ
กินอาณาบริเวณหลายหมื่นหรืออาจจะเป็นแสนตารางกิโลเมตรนะครับ
แต่เขตพื้นที่ที่ได้อิทธิพลจากร่องฝนเนี่ยมันระดับหลักหมื่นตารางกิโลเมตร
เท่านั้นเองมันมันจะมันจะเล็กนะครับ
สถานการณ์น้ำปีนี้ทำให้กรมชลประทานบริหารจัดการง่ายขึ้น
มีล้นตลิ่งบ้างบางเมืองในพื้นที่ภาคกลาง
ที่มีพื้นที่รุ่มต่ำแต่ไม่ใช่กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเผื่อจะมี ในเรื่องน้ำท่วม
ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยคงมาจากน้ำฝน
ซึ่งก็สามารถจะบริหารได้โดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในพื้นที่
ไม่ว่าไม่ว่าพวกทางระบายน้ำพวกสูบต่างๆนะครับที่ที่ที่ในกรุงเทพมหานครก็มีอยู่พอสมควรนะฮะ

แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่เป็นวันๆเหมือนอย่างเหมือนอย่างกรณีห้าสี่ที่ เจ็ดเดือนหนึ่ง
อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันอาจจะ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็อาจจะ มีความเดือดร้อนรำคาญบ้าง
ผู้อำนวยการจิสด้าเสนอแนวทางบริหารจัดการน้ำระยะยาว
ควรส่งเสริมให้มีแหล่งกักเก็บน้ำทุกตำบล
เพราะช่วยให้เกิดแก้มลิงมากมายจะช่วยลดทอนปริมาณน้ำในปีที่มีฝนตกหนัก
เนื่องจากศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน
ทำได้ประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่หากปีไหนมีปริมาณน้ำสูงกว่านั้น
จะเกิดปัญหาอุทกภัยรุนแรงขึ้นทันที